ย้อนสอนขับมีมึงไม่กลัวชนตายไง

นี่ทำเกินไปกว่าเหตุปะวะ

ให้จอดดีๆมึงจอดก็จบแล้ว
กลับตัวไป

หันมา ฮัลโหลพ่อ
เดี๋ยวพ่อตำรวจเนี่ยมันแค่ย้อนสอนเนี่ย เฮ้ยย้อนสอนทำไมหนีไปอะนะ แล้วมันก็หนีตำรวจมาเนี่ย มันกลัวตำรวจจับมันนะดิเนี่ยเราอยู่หน้าตึกเนี่ยพ่อ เนี่ยเขาจะพาไปโรงพักเนี่ย ย้อนสอน
ขับมีมึงไม่กลัวชนตายไง

ของเอง นี่ทำเกินไปกว่าเหตุปะวะ เกิน

อยู่ก็แค่หาเพชรกาจีนนะ ไปคนเดียว

สิบเก้าหรือสิบอะ เออปล่อยเขาก่อนครับ เขามีเรื่องอะไรกัน พี่ผม พูด กับเขา พี่ ไม่ถึงขนาดทำอย่างนี้จะได้เห รอ พี่พูดกับเขาดีๆก็ได้ ฮะ หนู นี่ย้อนสอนหนูนี่ย้อน สอนพ่อใช่ดิพี่ถ้าดีๆให้จอดแต่แรก เออ

ผมก็บอกให้ดีเขาไม่ยอมจอดเลย ลุกค่อยปล่อย มีอะไรคุยดีๆ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยคุยเจ้าที่เดี๋ยวกำลังมาก่อน มี อะไรหรือเปล่าล่ะ เขามันไป โรงพักพ่อ เขามันไปโรงพักไปตรวจพี่ดูใต้เบาะได้เลยไม่มี ฮะ ทำไมถึง
ขนาดนั้นน่ะย้อนสอนแค่ค่าปรับ เกินอะไรผม พี่อย่าเกินมาขนาดนั้นปล่อยเถอะ เขาไม่ได้หนีผมคุณประชาชนผมพูด เพราะอะไร

ผมไหมหนีแค่ไหน ถ้าหนีหรือไม่หนี

ผมผมจะคุยกับพี่ ไง เดี๋ยวรอ กำลังมาก่อนเดี๋ยวรอ กำลังมา เขาตะโกน เรียกเขาตะโกนเรียกเราไม่ จอด วิ่งมา วิ่งมา เนี่ยพ่อ มันแค่เจอ ตำรวจ แล้วมันก็กลับเขา เข้าใจผมเข้าใจไม่ใช่อะไรถึงขนาดนั้น
ไม่ใช่เราต้องเข้าใจนิดนึงว่าถ้าเราไม่มีคือเรื่องมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะ
ให้เขาดูจะดูอะไรให้เขาดูไป เออเอาไป ค้นไป

พี่พูดดีๆก็ได้พี่ พี่มันกลัว ผมก็พูดดีๆผมพูดไม่ดีตรงไหนอะ

เข้าใจไหมเข้าใจไหมเออ แล้วแต่แต่ว่าพี่อะไปจับคันเร่งตรงนั้น

อย่ากลัวจะหนีขนาดนี้ทีหลังจะบอกพ่อ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวว่าตามข้อเท็จจริงไปที่หนีมาหนีเพราะอะไร

บอกให้จอดไม่จอด

เขาบอกจอดผมไม่จอดนี่แล้ว ถนนใหญ่
เออ ไม่ต้อง ถามแล้วผม มีบันทึกอยู่ ไปถามรถมอเตอร์ไซค์ ได้เลย พี่ พี่ ไม่ใช่ คุยกับเขา เราคุย

ไงตำรวจจะเอาไง เรา ว่า

ความปลอดภัย